คุณผู้ชมครับหญิงไทยที่เสียชีวิตในโศกนาฏกรรมที่อีแทวอนที่เกาหลีใต้นะครับ
คืบหน้าล่าสุดรัฐบาลเกาหลีใต้นี่จะให้ความช่วยเหลือนะครับ
ทั้งค่าทำขวัญแล้วก็ค่าประกอบพิธีศพ
รวมแล้วนี่ก็เป็นเงินไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทครับ
จากกรณีที่ครูแบมนางสาวนัทธิชามาแก้วอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เธออยู่พื้นเพนะอยู่หล่มศักดิ์นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์
เสียชีวิตในโศกนาฏกรรมอีแทวอนครับ
แรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเข้าแจ้งสิทธิกับทางครอบครัวจากประกันสังคม
เพราะว่าครูแบมเนี่ยเคยไปทำงานที่ร้านอาหารแล้วก็ลาออกนะครับ
จะได้เงินเยียวยาค่าทำศพใน ห้าหมื่น บาทบำเน็ตชราภาพอีก หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท
ดอกเบี้ยอีกเล็กน้อยนะครับรวมกว่า หกหมื่นห้าพัน บาทครับ
นางสาวขออภัยครับนายสาครและนางหนามาแก้วพ่อกับแม่ของผู้เสียชีวิต
ทั้งสองท่านยังโศกเศร้าอยู่นะครับก็บอกกับผู้สื่อข่าวบอกยังทำใจไม่ได้เลยนะครับ
เพราะลูกสาวเป็นเด็กดีน่ารักไม่เที่ยวเตรทุกครั้งที่กลับมาบ้านก็จะอยู่กับพ่อกับแม่ไม่เห็นออกไปไหน
หลังจากทราบข่าวนะครับจะต้องหาเงินสี่แสนบาทเพื่อนำร่างของลูกเนี่ยกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา
ตอนนี้เครียดครับเพราะว่าไม่รู้จะหาเงินจากไหน
ขณะเดียวกันสถานทูตไทยที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับก็โทรศัพท์ผ่านไลน์มานะครับ
มาหาลูกพี่ลูกน้องของครูแบมแล้วแจ้งว่า รัฐบาลเกาหลีใต้จะช่วยเหลือเงินทำขวัญเป็นเงิน ยี่สิบ ล้านวอน
คิดเป็นเงินไทยประมาณหกแสนบาทครับแล้วก็เงินค่าทำศพสิบห้าล้านวอนหรือประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาท
ส่วนเรื่องการนำศพของครูแบมกลับบ้านเกิดนะครับอาจจะต้องใช้เวลา สามถึงสี่ วันนะครับ
และจะมีค่าใช้จ่ายในการนำร่างของครูแบมเนี่ยกลับมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่แสนบาทนะครับ
ซึ่งต้องไปหักเอาออกจากเงินเยียวยาครับ